โดยสำนักงานพัฒนาพิงคนครองค์การมหาชน
สัตว์ป่าหายากหนึ่งในสิบห้าสัตว์ป่าสงวนของไทยจำนวนหนึ่งตัว
โดยเชิญชมความน่ารักของสมาชิกใหม่ตัวน้อยที่ส่วนจัดแสดงสวรรณาซาฟารี
นายสายสิทธิ์เจตสิกทัศน์ปฏิบัติหน้าที่แทนผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนครเผยว่า
เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเกิดจากพ่อตองแปดและแม่ปริชัด
ขณะนี้ลูกเลียงผามีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่ภายใต้การดูแลของเจ้าหน้าที่ในส่วนจัดแสดงสวรรณาซาฟารี
นักท่องเที่ยวสามารถเข้าชมความน่ารักของลูกเลียงผาได้ทุกวัน ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา